ศึกชิงนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นี่ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกอยู่แล้วฮะ
วันนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่เก้าโมงครึ่งที่รัฐสภานะครับ
แน่นอนว่าอาจารย์วันนอร์ก็แถลงระเบียบ ของวิธีการในการที่จะอภิปราย ค่ะ
ในการที่จะโหวตนายกแถลงช่วงเวลา
แล้วก็สิ่งที่สำคัญจังหวะที่คนเสนอชื่อใครสมควรเป็นนายก
อันนี้ก็บอกมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะในที่ประชุมพักเพื่อไทย
ว่าจะเป็นหมอชนน่านนี่แหละค่ะที่ขึ้นเสนอชื่อนะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ

แต่อยากให้คุณผู้ชมย้อนไปดูบางช่วงบางตอน
ตอนคุณหมอชนน่านขึ้นพูดค่ะ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน
ขอ อนุญาตท่านประธาน ใช้ เอกสิทธิ์ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เสนอชื่อบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐมนุนมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย
และข้อบังคับการประชุมร่วมของรัฐสภาข้อหนึ่งร้อย
เป็นบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้าม

และถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองตามมาตรามาตรา แปดสิบแปด
ขออนุญาตเสนอชื่อ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เป็นนายยกรัฐมนตรี
ขอผู้รับรองโดยการแสดงตน

แจงไปถ้าพาดพิงไม่มาก อืมค่ะ เห็นรอยยิ้มของคุณพิธานะคะ
อืมเนี่ยค่ะหลังได้รับการเสนอชื่อนะคะก็นี่แหละค่ะ
มีสสรับรองนะคะอย่างถูกต้อง สามร้อยสอง คนด้วยค่ะ
ก็อย่างที่เห็นว่าคุณพิธาเนี่ยก็จะมีจังหวะนั่งยิ้มนะคะ
หลายคนบอกว่ายิ้มแก้มปริหรือเปล่าเนี่ย
บรรดาสสก็มีการยกมือนะคะ ใช่ค่ะ